คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันให้นะคะ
กรณีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีอ้างบอกว่า
มีผู้ชายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ใช้ถุงมาคลุมหัวเขาแล้วอุ้มขึ้นรถ
จากฉะเชิงเซาที่บางประกงไปที่ป่าชนบุรี
พอไปถึงที่ป่าที่ชนบุรีใช้มีดฟันเขา
ค้อนทุบเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถามว่าเราได้ข้อมูลมาจากไหนก็จากตัวคนเจ็บนั่นแหละ
แล้วถามต่อว่าคนเจ็บรอดมาได้ยังไงสาหัสขนาดนี้
เขาบอกว่าเขาแกล้งตายคนที่อ้างโต๊ะเป็นตำรวจ
ก็เลยชะล่าใจคิดว่าเขาตายแล้วก็เลยหลบหนีไปนะคะ
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันให้
ลงพื้นที่ไปหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ได้ข้อมูลน่าสนใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาแบบนี้ก่อนค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุนะคะกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปเลย
ไปช่วยเหลือคนเจ็บก็คือนายมารุธรุ่งโรศอายุสี่สิบห้าปี
พื้นเพเป็นชาวบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จุดเกิดเหตุก็คือภายในป่าเกษตรชุมชนหนองรี
ซอยสารเจ้ายี่แป๊ะกงตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
คือพลเมืองดีเขาไปเจอเขาก็เลยประสานตำรวจแล้วก็กู้ภัย

เนี่ยคุณผู้ชมนายมรุษตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปถึง
ใส่กางเกงกีฬาขาสั้นสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาว

โดนทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือที่บริเวณศีรษะเนี่ยมีรอยมีดฟันยาวสักประมาณสี่นิ้ว
ใบหน้าก็มีบาดแผลที่นิ้วด้านขวา
ถูกมีดฟันนิ้วเกือบขาดนะคะอาการสาหัส
กู้ภัยรีบช่วยตัวรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้นายมารุธคนเจ็บ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ทีนี้ตำรวจไปสอบถามนายมารุธ

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายสักประมาณ สองถึงสาม คน
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวน

เอาถุงมาคลุมศีรษะเขา
นำตัวมาจากบางประกงฉะเชิงเศร้า
ขึ้นรถยนต์มาทิ้งที่ป่าที่จังหวัดชนบุรี

ใช้มีดใช้ค้อนทั้งฟันทั้งตีทำร้ายร่างกาย
ตัวเขาล้มลงกับพื้นเลยนะ

พยายามทำตัวนิ่งแกล้งตาย

จังหวะนั้นคือโชคดีมาก

ผู้ชายกลุ่มนี้ก็เลยวิ่งกลับไปที่รถยนต์

ตัวเองก็เลยรีบคลานออกมาจากจุดเกิดเหตุ
มาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านค่ะ

โอ้ พี่พี่ใครพามา เขาอ้างว่าเขาเป็นชุดสืบ อ๋อ อ๋อเขาเขาอ้างว่าเป็นชุดสืบ
พามาจากบางประกงเหรอครับ มาถึงนี่เขาทำไงต่อครับ ตีครับ ตี

เขามาอ้างว่าเป็นตำรวจแล้ว เขามาในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบครับ
นอกเครื่องแบบ มามาถึงนี่ก็ใช้ใช้อะไรคลุมหัวนะฮะ
คุมมาจากนู่นแล้วครับ อ๋อคุมหัวมาจากบางประกง
มั่งนี่เขาทำไงต่อครับ ใช้ตีมีอาวุธอะไรมั่งครับ ตีครับ
นี่ฮะก็จะเห็นว่าเลือดเนี่ยอาบเลยนะฮะเราก็ต้องขออนุญาต
ทำภาพที่เป็นสีเทาๆหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเต็มหน้าเลยฮะเนี่ย
แต่ยังให้การกับตำรวจแล้วก็ให้การกับ เจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ทีนี้วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปพูดคุยกับพลเมืองดีที่
เป็นคนไปพบนายมารุธตอนที่อยู่ในสภาพอาการที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
พลเมืองดีเล่าให้ฟังบอกว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นสุสานเก่ามาก่อน
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนจะไม่ค่อยมีคนผ่าน
แต่ช่วงที่เขามาพบนายมารุธเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางวันสักประมาณเก้าโมงเช้า
ขณะที่เขียวรถมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดนี้มองเข้าไปในป่า
เห็นผู้ชายสองคนนะใส่กางเกงยีนเสื้อกั๊กกำลังทำอะไรกันสักอย่าง
แต่ก็ไม่มองละเอียดนะเพราะว่าชายสองคนหันกลับมามองพลเมืองดีด้วยสายตาที่ดุ
เขาก็เลยกลัวก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากจุดนั้นอย่างรวดเร็ว
ตรงบริเวณสี่แยกห่างจากจุดที่
เห็นชายทั้งสองคนครั้งแรกไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ไปพบร่างของนายมารุธ
คือสภาพเละทั้งตัวเลยนะคะ
ก็รีบให้การช่วยเหลือ

โดยมีผู้ชายสักประมาณ สองถึงสาม คน
ค้อนทุบทำร้ายร่างกายเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
มาดูก็พบพี่เขาโดนกระทืบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำแผลช่วยพี่เขา
แล้วก็หนกแก้มข้างขวาก็โดนฟันอย่างนั้น
โดนอุ้มมาตีอยู่ที่นี่ครับ
คือคืออุ้มหมายถึงว่าตีจากที่นู่นแล้วอุ้มมาที่นี่

น่าจะอุ้มมาตีที่เนี่ยรอยเลือดอยู่ตรงนี้ครับพี่
มาเจอเพราะว่ามีพี่มอไซค์อะค่ะเขากวักมือเรียกว่าเอ่อ

ก็เห็นเขาบอกบาดเจ็บเขาบอกโทรเรียกมูลนิธิให้หน่อย
ก็เลยโทรบอกแฟนว่าให้ให้มาดูให้หน่อยเพราะว่าเจอคนบาดเจ็บเนี่ยค่ะกำลังจะออก

บอกว่าถามเขาบอกว่าโดนตีมาจากบางประกง
นอกจากจุดนี้แล้วที่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อีกจุดหนึ่งก็ลงพื้นที่ไปด้วยก็คือ
ที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณสุดปรีดาไปพูดคุยกับชาวบ้านที่รู้จักนายมารุธ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขารู้จักกันดีชื่อว่าไนโก้
แม่ค้าขายกล้วยแขกเนี่ยบอกว่าปกติแล้วไนโก้หรือว่านายมารุธเนี่ย
อยู่ในตลาดแต่ไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งด้วย
เพราะดมกาวดมสารระเหยชอบทำตัวเอะอะโวยวายหาเรื่องชาวบ้าน
ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก

อีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
บอกว่าไนโก้หรือนายมารุธจะมาขอซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเป็นประจำ
ถ้าเกิดมาขอซื้อเนี่ยก็จะรีบทำให้เพราะกลัวค่ะ
กลัวทำไมเราก็ถามพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะ
เพราะว่าไนโก้เนี่ยเวลามาเนี่ยไม่ได้พกเงินมาอย่างเดียวนะตอนมาซื้อนะ
พกไม้พกมีดมาด้วยเดินอยู่ในตลาดแบบนี้ค่ะ
สร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน
ที่สำคัญข้อมูลน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้นายมารุธหรือไนโก้
ถูกทำร้ายร่างกายเพราะอะไร
เพราะไนโก้เนี่ยเวลาอยู่ในตลาดชอบไปจับก้นผู้หญิง
ก่อนหน้านี้เคยมีคนรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเอือมระอามาก
ไม่มีใครอยากให้อยู่ในพื้นให้ไม่มีใคร
อยากให้อยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ

เอาปลาขึ้นบนหลังคานี่หล่นลงไปใส่รถรถเราจอดกลางคืนเนี่ย อ๋อ แล้วก็ไม่นั่นแล้ว

ปี
มันมันตีนะ เหรอ มันแค้นมันตี

เออแล้วเข้าอย่างเงี้ยกูเป็นรุ่นเป็นนี่ตำรวจเป็นไร รถอะไรร้อยแต่คนน่ะ มันไปงาน มีแล้วไปอยู่นู่นนะ ก็

ตอนนี้ตัวของนายมารุธคนเจ็บเนี่ยนะคะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ยังคงให้การวกไปวนมาก็คือยังให้การอะไรได้ไม่เยอะนะคะ
ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็มากระทำกับนายมารุธแบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการ ไปหาตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้ว่าคนในพื้นที่จะให้ข้อมูลบอกว่านายมารุธเป็นนักเลงหัวไม้ในพื้นที่